น่ารักของช้างน้อยมาฝากคุณผู้ชมกันดีกว่าค่ะ
เพราะว่าที่เชียงใหม่นะคะตอนนี้ได้มีโอกาสต้อนรับ

เป็นช้างน้อยเพิ่งเกิดได้ไม่นานนี้เอง

ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เป็นลูกของแม่ช้างพังทอง
น้ำหนักแล้วก็สุขภาพแข็งแรงดีมากนะคะ

เรียกว่าเกิดมาก็วิ่งเล่นกินนมแม่แสนจะมีความสุข
เห็นแบบนี้นะคะปางช้างก็ดูแลเป็นอย่างดีค่ะ

อากาศเย็นก็ต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อย

ก่อกองไฟสร้างความอบอุ่นแบบเป็นธรรมชาติ

ทำฮิตเตอร์แบบธรรมชาติแบบนี้ให้ปังช้าง

ให้ช้างเขาอยู่แบบธรรมชาติสบาย
แล้วตอนนี้นะคะก็เปิดให้ประชาชน
พ่อแม่พี่น้องนักท่องเที่ยวมาชมความน่ารัก
แล้วก็มีการจัดเตรียมกิจกรรม
เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุก
โดยการร่วมประกวดตั้งชื่อให้กับช้างน้อยตัวนี้ด้วย
ใครที่อยากจะร่วมสนุกกับกิจกรรมนี้นะคะ
ก็สามารถส่งชื่อเข้าร่วมประกวดได้

ชื่อช้างน้อยค่ะ

นี่คุณผู้ชมส่งมาเลยยินดีต้อนรับ

ใครที่อยากจะไปชมช้างน้อยใกล้
หรืออยากจะไปสัมผัสกับวิถีป่าไม้

เนี่ยไปดูช้างน้อย

ใช่ค่ะตอนนี้เป็นช้างน้อยอยู่

ตัวนี้เชือกนี้จะชื่ออะไรดี